ทีนี้พาคุณผู้ชมไปที่ฉะเชิงเซาค่ะตำบลท่าตะเกียบ
ชาวบ้านบอกว่าตอนนี้ต้องเร่งเก็บเกี่ยวข้าวกันแล้ว
เพราะว่าช้างป่าห้าสิบตัวคุณภาคภูมิ
ลงมาค่ะเขาบอกว่าข้าวเนี่ยคือช้างชอบ

โอ้โหแล้วลงมาจากป่าห้าสิบตัวแบบนี้ค่ะ
ไปติดตามรายงานจากคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะคะ
ชาวบ้านเนินกระบกตำบลท่าตะเกียบนะครับ
กำลังช่วยกันลงแขกเกี่ยวข้าว
หลังจากที่ถูกเจ้ายักษ์ใหญ่หรือว่าช้างป่า
จากเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างรือในนั้น
ลงมาบุกรุกพื้นที่ทำกินของพวกเขา
และก็บางส่วนนั้นก็รีบเก็บเกี่ยวผลผลิต
เพื่อหนีช้างป่าจำนวนนี้ครับ
ผลผลิตที่ชาวบ้านเร่งเก็บเกี่ยวเป็นข้าวนาปี
ส่วนใหญ่ปลูกไว้เพื่อดำรงชีวิต
และเป็นเมล็ดพันธุ์ในฤดูการถัดไป

ก็ต้องมาเสียหายหลังช้างป่าประมาณห้าสิบตัว
จากเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาอ่างรืนัย
ป่ารอยต่อ ห้า จังหวัดที่อุดมสมบูรณ์
และมีช้างอาศัยมากที่สุดในภาคตะวันออก

และกัดกินรวงข้าวที่ส่งกลิ่นหอม
ยั่วยวนให้พวกมันลงมาจากป่า
ไปชิมรสชาติอาหารที่แปลกใหม่
โดยหลักฐานของผู้ร้ายน้ำหนักหลายตัน

คือรอยเท้าขนาดเล็กและใหญ่
สลับกันไปตามจำนวนประชากรในโขลง

เดินทางสำรวจความเสียหายในพื้นที่รอบ
โดยเฉพาะบริเวณริมสะน้ำใกล้กับนาข้าว
และสวนยางพาราของชาวบ้าน
ก็พบรอยเท้าช้างป่าจำนวนมาก

และเดินกัดกินยอดกล้วยยอดมะพร้าว
ที่ปลูกริมสระได้รับความเสียหาย
พังราบเป็นหน้ากลองทั้งหมดเช่นเดียวกัน

บ้านพักของชาวสวนยางพาราที่อยู่แปลงถัดไป
ก็ถูกช้างป่าพังทลายฝาบ้านและห้องน้ำ
รวมไปถึงต้นข้าวต้นสับปะรด
ที่เพิ่งปลูกได้เพียงไม่กี่เดือนเสียหายด้วยเช่นกัน
บ้านตอนนี้ก็มีความหวาดระแวงทุกอย่างนะครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งพืชผลทางการเกษตร ก็
โดยเฉพาะอย่างยิ่งบ้านก็เคยเข้าไปพังนะครับ
แต่ก็ยังยังไม่ถึงพอดีผมกับอนุรักษ์ไปช่วยไล่ก่อนนะครับ
ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
การช่วยเหลือนะครับเพราะว่าการลงทุนของชาวบ้านนั้น
ก็มีการลงทุนเยอะพอสมควร
และการชดเชยค่าเสียหายนั้นก็ไม่สมดุลกับที่การลงทุนไปนะครับ
ก็ฝากหน่วยงานของรัฐช่วยดูแลตรงนี้นิดนึงนะครับ
ตอนนี้ก็กำลังพูดคุยกับ ลูกบ้านว่า
ทำอย่างไรเราถึงจะอยู่กับช้างได้นะครับ

ก็ต้องหาวิธีที่จะทำยังไงให้ช้างกลับเข้าไปสู่ป่าเหมือนเดิมนะครับ
ถ้าหากว่าคนอยู่กับช้างเนี่ยผมคิดว่ายากครับ
จากข้อมูลของเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาอ่างรืนัย
พบว่าช้างป่าจะอาศัยอยู่ในแถบพื้นที่ป่า

เขตรอยต่อพื้นที่ป่าอำเภอสนามชายเขต
และอำเภอท่าตะเกียบประมาณ สามสิบถึงเจ็ดสิบ ตัว
และมีข้อมูลที่ได้จากการรายงานผลกระทบ
ที่ช้างป่าออกไปหากินนอกพื้นที่
ในจังหวัดฉะเชิงเซาและจังหวัดจันทบุรี
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้
พบว่ามีมากถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ครั้ง
มีชาวบ้านเสียชีวิตจากการถูกช้างป่าทำร้าย สิบเก้า คน

และบาดเจ็บอีก ยี่สิบเอ็ด ตัว
ส่วนสาเหตุสำคัญที่สุดที่ช้างป่าออกมาหากินนอกพื้นที่
คือประชากรช้างเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว
ที่อยู่อาศัยของช้างป่าถูกรบกวน
รวมไปถึงแหล่งน้ำแหล่งอาหารก็เสื่อมโทรมไปด้วย
พื้นที่เกษตรกรรมของชาวบ้านอยู่ติดกับเขตป่า
และเคยเป็นที่อยู่ของสัตว์ป่า
แม้จะมีความพยายามใช้วิธีการป้องกันช้างออกมานอกพื้นที่ในรูปแบบต่างๆ

จึงเรียนรู้วิธีการแก้ปัญหาบวกกับเกิดความเคยชิน
และบางวิธีสร้างความกดดันแก่ช้างทำให้ช้างเครียด
จนเกิดการทำร้ายชาวบ้านจนทำให้บาดเจ็บหรือเสียชีวิต
ที่สำคัญประชากรช้างป่าที่มีมากถึงเกือบ สี่ร้อย ตัว
ในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาอ่างรือใน
ก็ไม่สมดุลกับจำนวนพื้นที่ป่า
ที่สามารถรองรับประชากรช้างได้เพียงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ตัวเท่านั้น
สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
คือเขาอ่างรืนัยเป็นพื้นที่ป่ารอยต่อภาคตะวันออกห้าจังหวัดแต่ว่าปัญหาแบบนี้มันเจอตลอดนะ
ที่สำคัญก็คือว่าสิ่งที่คุยกันมาตลอดแล้วก็วนเวียนอยู่ตลอดก็คือ
ตกลงคนลุกที่ช้างหรือว่าช้างลุกที่คน
ตามรายงานที่บอกว่าตอนนี้จำนวนประชากรช้างป่ามีเยอะ
แต่ว่าพื้นที่ป่าไม่เพียงพอกับการอยู่อาศัยของช้าง
แล้วก็พื้นที่ที่คนไปเพาะปลูกบางจุด
อาจจะเคยเป็นพื้นที่ของช้างมาก่อน
ช้างก็เลยออกมาหากินนะคะ